เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายนะครับ
ไปแจ้งความคดีไม่คืบนะครับผ่านไปสองเดือน

เธอบอกว่ามีอดีตแฟนสาวของญาติญาติเลิกแล้วยังไม่จบนะฮะ
เหมือนพิษรักแรงแค้นถูกรุมทำร้ายอยู่กลางตลาดนัดนะฮะ
นี่ฮะเป็นคลิปวงจรปิดที่ผู้เสียหายเขาบอกเขาเป็นมีเป็นหลักฐานนะฮะ
คู่กรณีที่เข้ามาเนี่ยเห็นไหมเสื้อสีชมพูนี่ยังมือนี่อุ้มกระเตงเด็กอยู่คนหนึ่งด้วยนะครับ

คนที่เป็นคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นแม่ค้าขายไส้กรอกอีสานนะครับ
ชื่อคุณเล็กนะฮะอยู่ที่ฉะเชิงเซานะฮะ
บอกว่าถูกอดีตแฟนสาวของลูกพี่ลูกน้องพาพวกมารุมตบรุมกระทืบเธอ
จนเธอกับพี่สาวบาดเจ็บนะครับ
มีแม่ที่พิการนะเดินไม่ได้พยายามเข้ามาช่วย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีก
คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อปลานะปลาอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นแฟนของเอ็มเอ็มนี่เป็นชายหนุ่มที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอ
คุณเล็กบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งปลากับเอ็มเนี่ยทะเลาะกัน
ถึงขั้นปลาเนี่ยด่าลามมาถึงพ่อแม่ต้นตระกูลนะ
เล็กก็เลยเข้าไปห้าม ทำให้เล็กกับ ปลา ทะเลาะกัน เราเดิน เข้าไปแจ้งความแล้ว
สุดท้ายเล็กกับปลาเขาเลิกกันแต่หลังจากนั้นปลาเนี่ยเลิกแล้วยังไม่จบ
ยังมาตามราวีบ้านของเธอนะครับแอบเอาขวดมาเครื่องใส่บ้านก็มี
ที่บ้านก็พยายามเงียบพยายามจ้างมันไม่สนใจ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุในกล้องวงจรปิดนะครับ คุณเล็กที่เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะ
เธออ้างว่าตัวเธอกับแม่ที่พิการขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไปขายไส้กรอกอีสานที่ตลาดนัด
อยู่แถวแถวถนนศรีโสธรตัดใหม่นะครับข้างห้าง แล้วปลาเนี่ยอดีตแฟนของเอ็มที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
กับเธอมาที่ตลาดนะมาผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคน เธอเห็นท่าไม่ดีเธอ
ก็โทรหาพี่สาวแล้วบอกนี่ปลาเข้ามาแถวนี้นะ
สุดท้ายสิ่งที่เธอบอกเธอกลัวเนี่ยเป็นจริงนะฮะ
ปลาเดินมาถึงเนี่ยมาจิกหัวเธอมารุมตบเธอรุมกระทืบกระทืบเธอ
พี่สาวที่โทรตามมาก็โดนไปด้วยนี่คุณแม่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แม่พยายามช่วยช็อกหมดสติไปเลย
คือคุณเล็กเขาว่าเขาบอกว่าเขาถูกกระทืบจนเลือดออกในช่องท้องอะ
ส่วนพี่สาวเนี่ยถูกขวนจนหน้าเป็นแผล
นี่หลักฐานต่างนะฮะพี่สาวถูกขวนจนหน้าเป็นแผลเลย

หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแต่คดีไม่คืบหน้าเลยผ่านมาสองเดือนแล้ว

ยังมาตามหาเรื่องอยู่ตลอดเวลาจนขายของไม่ได้
หลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ยเราไปตรวจ

สามคนค่ะ มีแม่มีแม่ขาตรงนี้เขียว
ส่วนหนูก็เลือดออกท้อง
ช้ำตามตัวมีเล็บตามตัวค่ะ
ส่วนพี่สาวที่ตาแหกแล้วก็มีเย็บ
เราเดินเข้าไปแจ้งความแล้ว

ตำรวจเขาให้รอเรียกหมายสารค่ะ
สิ่งที่เราต้องการเรียกร้องวันนี้เราต้องการเรียกร้องอะไรยังไง
คืออยากให้ ให้เขารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำค่ะพี่
มันเกินไปแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่หนูขายของไม่ได้เลย
แล้วทุกวันนี้ก็ยังอารวาสอยู่ อืม
บอกว่าตำรวจบอกให้รอหมายเรียกหมายสาร
แต่มันสองเดือนแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยังเหมือนกับต้องเจอกันตลอดเธอก็เลยกังวล
ก็กังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยด้วยแล้วก็ทำไมถึงนานถึงช้าอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าอีกฝั่งอยากชี้แจงก็บอกเราได้นะจะได้ฟังทั้งสองฝั่งว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะ